เราจะไปติดตามสถานการณ์โปลิโอในปากีสถานจากรายงานชิ้นนี้ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปากีสถานจากทั้งหมดกว่า หนึ่งแสน คน
ที่ลงพื้นที่ตามชุมชนหยอดวัคซีนโปลิโอให้กับเด็กๆทั่วประเทศ
ส่วนหนึ่งของกิจกรรมกำจัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโปลิโอในปีนี้ ความพยายามสำหรับยุติการแพร่ระบาดของโรคโปลิโอในปากีสถาน ได้รับการขัดขวางในตลอดช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี
ที่ผ่านมา เนื่องจากผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข มักจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการซุ่มโจมตี
โดยกลุ่มก่อความไม่สงบ นอกจากนี้ยังมีการปล่อยข่าวลือด้วยว่าเจ้าหน้าที่เป็นสายลับให้กับชาติตะวันตก
หรือวัคซีนแบบหยอดเหล่านี้จะส่งผลทำให้ผู้รับเป็นหมัน
โดยเมื่อเดือนมกราคมเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายขึ้นบริเวณด้านนอกของศูนย์ป้องกันโรคโปลิโอในเมืองเควตตา
ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า คน
ก่อนที่กลุ่มติดอาวุธสองกลุ่มจะออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้
สุบัยระบีบีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนบอกว่าตอนแรกค่อนข้างกลัวเล็กน้อย
แต่เมื่อได้มาเริ่มงานจริงๆ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่กังวล เพราะค่อนข้างคุ้นเคยกับพื้นที่และชาวบ้านในแถบนี้
ใช้ความไว้วางใจของชาวบ้านที่มีต่อเจ้าหน้าที่ เป็นเครื่องมือสำหรับบังหน้าในการสอดแนมหาข่าวของอุสมะบิลาดิน
ผู้นำคนสำคัญของกลุ่มอัลกออิดะก่อนที่จะเปิดทางให้ทหารลงมือสังหารเขาในเวลาต่อมา